สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกษมนะครับ
อย่างที่เกริ่นไปครับเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย
เป็นช่วงคาบเกี่ยวกับช่วงท้ายของฤดูกาลนะครับ
สำหรับศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด
ซึ่งปีนี้ตกชั้นถึง ห้า ทีมนะครับ
ทีมจึงตัดสินใจไม่ส่งนักเตะเข้าร่วมทีมชาติ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชนบุรี เอฟ ซี ครับ
นายจิรษักจมทองผู้อำนวยการสโมสรชนบุรี เอฟ ซี
เปิดเผยถึงกรณีที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
จะไม่พักเบรกให้กับเอเชียนเกมสองพันสิบแปดที่อินโดนีเซีย
ระหว่างวันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายนว่า

คงไม่สามารถปล่อยนักเตะที่เป็นกำลังหลักของชนบุรีไปให้กับทีมชาติได้
เนื่องจากปีนี้ไทยลีกมีการตกชั้นถึงห้าทีม
ทำให้เกิดการแข่งขันกันสูงนะครับ
แต่นักเตะที่เป็นตัวสำรองหากมีรายชื่อในทีมชาติ
ก็พร้อมปล่อยตัวให้อย่างแน่นอน
ทางนี้สโมสรจะรอการสรุปผู้เล่นที่จะติดทีมชาติไปแข่งขันเอเชียนเกม
ก่อนจะตัดสินใจต่อไปครับ
ผู้เล่นของชนบุรีที่เข้าข่ายติดทีมชาตินะครับ

ก็ประกอบไปด้วยวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ

รวมทั้งชิลันพงศ์ธรรมสิหานะครับ